ข่าวลือแว่วเขาบอกว่าเขาจะเข้ามาในไทยอาทิตย์นี้พี่มิ้น

ไม่แน่คือเขามีข่าวแววมาแต่จริงเท็จอย่างไร
อาจจะต้องไปถามกับผู้ที่อยู่โดยตรงนะคะ
ล่าสุด เจ็ดล้านห้าแสนครั้งแล้วนะคะ แม้จะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเพียง สาม ประเทศ
ตอนนี้นะคะก็คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็สหรัฐอเมริกาค่ะ
ได้รับความนิยมสูงจนมียอดดาวน์โหลดบนสมาร์ทโฟนถึง เจ็ดล้านห้าแสน ครั้ง
แล้วก็พยายามที่จะโหลดมาเล่นบ้างเพื่อนเฟื่องหลายคนก็เล่นแล้วนะ
พยายาม แล้วก็ อุ๊ยเจอโปเกมอนในรถอะไรอย่างงี้โพสต์รูป กันตามFacebook เต็มเลยนะคะ จริงเหรอไม่เอาอยากเล่น บ้าง
เซิร์ฟเวอร์ที่รองรับตอนนี้ไม่เพียงพอ

ก็คือยังเล่นได้แค่สามประเทศอยู่เบื้องต้นนะคะ

รวมถึงประเทศไทยได้เล่นกันในสัปดาห์นี้
คือมีข่าวมาตั้งแต่ประมาณสักวันอาทิตย์แล้วค่ะ
มีเพจเพจหนึ่งเข้ามาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
เพราะว่าเขาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์โปเกมอน
ก็มีทั้งซีรีส์มีตัวการ์ตูนที่ไปโรดโชว์ตามที่ต่างๆนะคะ
มาเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยค่ะ
บอกเพียงว่ารอการประชุมกับทางฝั่งญี่ปุ่น
ก่อนเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการในภายหลังค่ะ
เปิดเผยว่าจุดประสงค์หลักของนักพัฒนาเกมนี้เนี่ย
ต้องการให้ฉีกกรอบการเล่นเกมแบบเดิม
หันมาเล่นเกมนอกบ้านกันมากขึ้น
ผสานนำโลกความเป็นจริงแล้วก็โลกจินตนาการเข้าไว้ด้วยกัน
สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ผู้หญิงก็ชอบตามส่อง ต่างๆ เออ
หรือว่าผู้ชายที่ชอบเกมแนวต่อสู้

มีแต่คนพูดถึงเกมนี้กันถล่มทลาย
ทุกหน้าเว็บก็อัปเดตข่าวกันเรื่อยเลยนะคะ

เรื่องของความปลอดภัยทางบริษัทผู้พัฒนาก็ได้ป้องกันในระดับหนึ่ง
โดยไม่ให้ไปเก็บโปเกมอนในจุดที่อันตราย
อย่างเช่นไม่เอาไปไว้ตรงหน้าผา

ก็จะให้โปเกมอนอยู่ในที่ที่น่ารัก
แต่ว่าอาจจะซ่อนตัวสักนิดนึงให้แบบมีความตื่นเต้น
แล้วก็อนาคตเนี่ยอาจเกิดเป็นธุรกิจซื้อขายโปเกมอนได้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ที่ต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยค่ะ